ไปช่วยซับน้ำตาพี่น้องชาวนาหน่อยค่ะ ครับ
เพราะที่นั่นตอนนี้ค่ะมันออกอารวาส แก๊ง ใครฮะ ใคร
วัยรุ่นแต่งซิ่งค่ะแต่งรถซิ่งออกอารวาส
ชาวนาบอกว่าคุณรู้ไหมไว้ข้าวเปลือกที่ผมตากไว้เนี่ยผมเตรียมเอาไว้ส่วนหนึ่งไว้กิน ครับ
ส่วนหนึ่งไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกในปีถัดไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็จะเอาไปขาย
เอาเงินมาใช้หนี้ทกศคุณมาขโมยแบบนี้ชีวิตผมหมดกัน
ยิ่งช่วงนี้ยิ่งมีประเด็นตากข้าวเปลือกไว้ที่ถนนก็มีอุบัติเหตุ
ชาวนาก็โดนตำหนิติเตียนไป โดนทั้งขึ้นทั้งร่องเลยอะ
แต่ทีนี้ไม่มีที่ตากก็ต้องมาตากไว้พอตากไว้มีขโมยมาอีก
ค่ะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ซ้ำเติมชาวนาจริงนะฮะ
ถือว่าเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจของพี่น้องชาวนานะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของสื่อไทยรัฐอย่างเราแล้วค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้นะคะ
ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุหนักเลยก็คือถนนสายหัวเสือปังกูนะคะ
เป็นจุดที่ขโมยมาขโมยข้าวเปลือกไป
พบว่าชาวนาที่นำข้าวเปลือกไปตากริมถนนเนี่ยต่างออกมาจับกลุ่มพูดคุย
ถึงแนวทางในการป้องกันไม่ให้มีคนเข้ามาขโมยข้าวเปลือกอีกนะ
คุณรู้ไหมวิธีการที่เขาบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันเขาทำยังไง

มาเฝ้าค่ะมากางเต็นต์นอนค่ะแล้วถามว่ากางเต็นต์แล้วได้นอนไหม
ก็คงไม่ได้นอนก็ต้องเฝ้าทั้งคืนแบบนั้นเนี่ยนะคะ
คุณปัญญาเชนประโคนหนึ่งในชาวนาที่ถูกขโมยข้าวเปลือก
เล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาให้รถมาเกี่ยวข้าวจำนวนยี่สิบไร่ได้ข้าวเนี่ยประมาณแปดตัน แปดพัน กิโลกรัม
นำมากองไว้ข้างถนนเพื่อเตรียมจะเกลี่ยตากแดดในวันรุ่งขึ้น
ก็ต้องตักแดดถูกไหมเพราะเวลาไปขายเนี่ยจะได้ขายได้ราคา
เพราะเวลาไปขายเนี่ยจะได้ไม่ถูกหักเรื่องของความชื้นนะคะ
จากนั้นค่ะคุณปัญญาก็กลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมอุปกรณ์มานอนเฝ้าข้าว
ระหว่างกำลังเตรียมเต็นต์นอนแล้วเสื้อผ้า
เพื่อนบ้านโทรมาแจ้งบอกว่าเฮ้ย มีคนมากรอกเอาข้าวเปลือกขึ้นรถกระบะไปแน่
คุณปัญญาก็เลยรีบออกไปดูเพราะเชื่อว่าโดนแน่โดนเข้าแล้ว
โดนขโมยข้าวเปลือกแล้วสุดท้ายมันก็เป็นจริงค่ะ
เพราะพอไปดูเนี่ยนะปรากฏว่าข้าวเปลือกส่วนหนึ่งเนี่ยมันหายไปตันหนึ่งนะคุณ
พันกิโลกรัมคิดเป็นเงินสักประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
รถที่มาขนข้าวเปลือกไปเนี่ยเป็นรถกระบะแต่งซิ่ง

ไม่สนใจเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าชาวนาเขาจะรู้สึกยังไง
คุณปัญญายังบอกด้วยว่าเขาทำนายี่สิบไร่
ลงทุนทั้งค่าไถทั้งค่าปุ๋ยค่าเกี่ยว
รวมเงินที่ลงไปกว่าหกหมื่นบาท
นี่ยังไม่รวมค่าแรงของครอบครัวอีกนะ
ข้าวส่วนหนึ่งที่ออกมาเป็นผลผลิตจะเก็บเอาไว้ทาน
อีกส่วนหนึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ในปีถัดไป
อีกส่วนที่เหลือก็จะไปขายใช้หนี้ธกส.
ไม่คิดว่าข้าวจะหายไปแบบนี้นะคะทั้งที่ระวังก็แล้ว
เพราะฉะนั้นอยากวอนขอร้องขอและกราบขอค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่มาขโมยข้าวเปลือกนะคะบอกว่าอย่าไปก่อเหตุแบบนี้เลย
เพราะชาวนาเขาทำนาด้วยความยากลำบาก
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละแดงเนี่ยมันเหนื่อยนะ
รวมทั้งฝากถึงเจ้าหน้าที่ให้เร่งตามหัวขโมยแก๊งนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโดนกันทั่วเลยนี่ไม่ใช่รายแรกด้วยนะคะ อืมนะครับ